คุณผู้ชมคะ เวลาไปเที่ยวผับเวลาไปเต้นน่ะ
คุณผู้ชมเต้นกันแบบเรียบร้อยไหม?

นี่ไงถึงถามว่าไอ้คำว่าเต้นแบบเรียบร้อย

คือไม่ใช่อยากเดินเองแต่ ว่า เออ ไม่ ได้อยากเดินเอง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตตรงนู้นเออน่าจะอากาศดี

ความจริงคือ อันนี้เดินเป็นสอสอเลย

น้องแสงแดดเธอเธอเป็น
เหมือนกับคาบาเร่โชว์แล้วเวลาไปกับแก๊งเพื่อนที่แบบเป็นแบบนักเต้นเหมือนกันพี่เบิร์ดคิดภาพคุณผู้ชมคิดภาพ
คือเต้นแบบเต็มที่ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอไปเที่ยวคราวนี้
เธอโดนกาดเอากระบองตีหัวหัวแตกต้องเย็บเลย เหตุผลคือ ทำไมอะ
เต้นให้มันเรียบร้อยหน่อยได้ไหม

เห็นไหมคะ น้องแสงแดดแล้วที่แบบชุ่มๆเนี่ยคือไม่ใช่เหงื่อ นี่น้องแสงแดดเหรอ
คุณผู้ชมคือเลือด นี่ไง แล้วที่ล็อกคออะ
ที่บอกว่ามีเรื่องไง กาดเอากระบองไปตีหัว

พอฟังตอนพาดหัวตอนแรกแบบเฮ้ยเหตุผลนี้จริงเหรอ

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นกับน้องแสงแดด
หรือว่านายอาวุธทองคำอายุสิบเก้าปี
อย่างที่บอกไงว่าน้องแสงแดดเนี่ยคือเป็นคาบาเร่โชว์
แล้ว โดนกาด ของผับ ชื่อว่านายไอซ์ เอา กระบองเนี่ยมาตีหัว ต่อย กันนั่นแต่ ว่าที่มันตีมันตีกับไม้ กระบอง โจมตีถึงเอา หัวแตกทีนี้
แล้วดูสิที่หัวชุ่มหัวแฉะอยู่แบบนี้
เลือดอาบในเย็บห้าเข็มเลยนะ

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นเมื่อ
วันที่หกตอนประมาณตีสองกว่าค่ะ
อันนี้เป็นที่ผับนะอยู่ที่ถนนราชยินดี

เพราะอะไรคือพอน้องแสงแดดมีการเอาคลิปนี้มาโพสต์
เพราะว่าเธอกลัวกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับฝั่งผู้เสียหายหน่อยค่ะ

ก็มากันประมาณ ห้าหก คน มาเที่ยวที่ผับแห่งนี้

เวลาหนูอยู่กับเพื่อนหนูก็เต้นแบบเต็มที่

แต่จู่นี่เห็นไหม

มือไม้มันต้องออกซ้ายขวาเออเขาเต้นคาบาเล่อะมันต้องแบบว่าแบบนั้น ใช่

คือวงแขนกว้างด้วยแหละเวลาเต้นแต่ละท่าเนี่ย
ก็นี่ไงแล้วจู่เนี่ยทางพนักงานร้านทางกาดสองสามคนเดินมาที่โต๊ะไง
แล้วก็เตือนเต้นให้เรียบร้อยหน่อย

ถ้าเกิดเต้นไม่เรียบร้อยอีกเดี๋ยวออกจากร้านเลยนะ

อย่างนี้ไม่ต้องมีภาพแปะหน้าร้านนะ

หรือต้องมีป้ายแปะในร้านด้วยว่ากรุณาเต้นให้เรียบร้อย ยังไงอะคุณผู้ชมช่วยบอกหน่อยโต๊ะข้างๆนะเขาคิดดูสิเป็นชาวมาเลอะ เขาก็มาเที่ยวใช่ไหมก็ยังชมแก๊งพวกเธอให้ทิปอีกด้วยนะ ใช่ แล้วคือณตอนนั้นน่ะคืออารมณ์ โอ้ ครับ อ๋อเหรอ
ก็สนุกแล้วเธอบอกว่าไม่ได้สนใจจริงก็เต้นกันต่อ
อะ แล้วพนักงานของผับรวมถึงกาดคือนายไอซ์เนี่ยเดินมาไล่นะเดินมาไล่แล้วก็ชี้หน้าบอกว่าเนี่ยอายุไม่ถึงห้ามเข้าผับ เธอก็เลยตอบกลับไปว่า ถ้าเกิดพวกหนูอายุ เออ
ไม่ถึงพี่ห้ามหนูเข้าหนูให้พี่ไปตรวจข้างในผับ
เลย ถ้าไม่มีคนอายุไม่ถึงเหมือนหนูเนี่ยหนูหนูยอมกราบพี่เลย แล้วทำไมพวกพี่ไม่ไล่ออกเหมือน
กันคือเธอแค่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่หนูคนเดียวที่อายุไม่ถึงข้างในเนี่ยมันก็มี
น้องแสงแดดแล้วเลือดอาบอะแล้วมีช็อตเนี่ยที่
ชมเห็นนัวๆอยู่หน้าผับเนี่ยนะคะคือล็อกแล้วก็ลากออกมาแล้วตอนล็อกเนี่ยเธอบอกว่าสร้อยอะสร้อยทองบาทนึงที่เธอใส่อยู่มันก็หล่นหายไปไงคงจะขาดคงจะแบบจังหวะยื้อยื้อยื้อกันอยู่แบบนั้นโอ้โห

ผับเองก็ยังไม่ได้ออกมารับผิดชอบอะไรนะ
แล้วเธอมารู้ทีหลังว่าไอซ์น่ะ

ไม่ใช่กาดที่ทำงานอยู่ปัจจุบันนะ
แต่เป็นอดีตกาด

ขอขอฟังขอฟังเสียง

แล้วเขาเหมารวมทั้งหมดเลยเขาพูดเชิงด่าทั้งหมดเลย

ตอนนั้นหนูยังไม่ทราบว่าหนูหัวแตก
แล้วก็เหมือนกับก็ได้มีการทะเลาะกันต่อ

แล้วก็ทะเลาะกันแบบตีกันต่อ

ในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าหนูก็เสียหลายอย่างเหมือน

นี่ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องทางคดี

ก็คือน้องแสงแดดเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะ
แล้วฝั่งคู่กรณีที่บอกว่าชื่อนายไอซ์

สิบเข้าไปใช้บริการเนี่ย อืม อ่าใช่ คือเรื่องของไอ้เต้นเรียบร้อยไม่เรียบร้อยเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าไม่เรียบร้อยเนี่ยของกาดเนี่ยผมจะตีความว่า
คือเขาอาจจะเต้นแล้วไปโดนโต๊ะอื่น
โต๊ะอื่นอาจจะไม่พอใจ อันนี้อันนี้เราเดา เออเออ เวลาแบบวาดมือเยอะ
ทำยังไงดอม ไหนลองทำดิเอาน้ำแข็งทำดิ ผมเคยทำนะเต้นเรียบร้อย
อย่างนี้ อ๋อเต้นเรียบร้อย สวัสดีครับ
เรียบร้อยไง มีมารยาทด้วย ทำอะไร อ๋อ อย่างนี้เต้น นิดนิดพอ
เต้นไงเต้นเรียบร้อยไงเต้นเรียบร้อย
แล้วทำไมต้องตำแหน่งอย่างนี้ อ๋อ เอาก็แขนออกไม่ได้ เออ
บางทีมันไปผับไหลอะ แล้วพี่ดูดิอันนี้คือประหนึ่งโชว์บนเวทีแล้วนะเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับว่าเวลาไปเที่ยวแล้วท่านจะทำตัวอย่างไร